คุณผู้ชมยังจำคดีแชร์ไลน์ของสาวเอมมี่อมรวรรณได้กันอยู่หรือเปล่าคะ
ในครั้งนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามีผู้เสียหายเกือบร้อยคนเลยทีเดียวที่เป็นเจ้าทุกข์แจ้งความในเรื่องของเธอนั่นเองนะ
เพื่อป้องกันการหลบหนีของเธอตั้งแต่ปีที่แล้วนะล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าตัวน้ำตาคลอเลยนะคะเมื่อศาลสั่ง
มีคำสั่งให้ถอดออกค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าตัวและคู่กรณีนั้นสามารถไกล่เกลี่ยกันได้แล้วค่ะ
หลังจากที่เจ้าตัวลงมาจากศาลนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาด้วยความดีใจค่ะ
พร้อมขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงที่ช่วยให้โอกาสงานเธอในการทำงาน
เพราะว่าเธอเองก็ยังคงต้องชดใช้หนี้ให้กับผู้เสียหายต่อไปนั่นเองค่ะ
แต่ว่าเอมมี่นี่ก็เป็นคนที่ชัดเจนคนนึงนะ
บอกว่าตั้งใจจะคอยใช้หนี้ให้กับทุกท่านที่เดือดร้อนนั่นเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะพอสศิรปพัฒน์
คนนี้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่สอนอดอนเมืองค่ะ
หลังจากที่ถูกนำรูปไปใช้เพื่อการโฆษณาครีมในโลกอินเตอร์เน็ต
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองค่ะ
พอร์ตเก่งว่าหากว่าครีมดังกล่าวมันมีปัญหาในอนาคต
เนี่ยเดี๋ยวตัวเธอจะถูกดำเนินคดีไปด้วยค่ะ

หลังจากนี้ตำรวจจะเรียกตัวคู่กรณีมาสอบสวนต่อไปนั่นเองนะคะ
ผลิตภัณฑ์ต่างเวลาจะหยิบยืมรูปดารงดารา
หรือว่าคนดังไปใช้เนี่ยต้องมีการขออนุญาตกันอย่างถูกต้องด้วยนะคะ